อัปเดตเกี่ยวกับโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
นอกจากเรื่องของตัวเลขโควิดสิบเก้าแล้ว
สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบคือคนในวงการบันเทิง

รายวันนับเพิ่มขึ้นรายวัน
วันนี้เพิ่มขึ้นอีกสองนะคะเป็นเบื้องต้น
เพราะว่าเป็นการนับเพิ่มเติมตั้งแต่ช่วงเช้า

ต้นสังกัดค่ายมีเรคคอร์ดออกมาประกาศนะคะ
บอกว่าหนุ่มเป๊กติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก่อนหน้านี้มีอาการเจ็บคอแล้วก็ไอเล็กน้อย
เข้ารับการตรวจหาเชื้อวันที่เจ็ดมกราคมค่ะ
เรื่องต้นทีมแพทย์ประเมินว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียวคืออาการไม่หนัก
ใช้แผนการรักษาแบบโฮมไอโซเลชั่น
จะติดตามอาการและรักษาต่อไป
นอกจากนี้นะคะทางทีมแพทย์ฝากแจ้งไปถึงผู้ใกล้ชิดหนุ่มเป๊ก
ให้เฝ้าระวังอาการของตัวเอง
ส่วนเรื่องงานวงซิลที่รับไว้ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ออกมาชี้แจงล่าสุด

เมื่อวานนี้ต้นสังกัดออกจดหมายแจ้งข่าวว่านุ่มตั้มติดโควิดสิบเก้าค่ะ
มีอาการเจ็ดมกราคมเจ็บคอมีไข้
ตอนนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อย
และได้ทำการแจ้งบุคคลที่เกี่ยวข้องบุคคลใกล้ชิด
ส่วนวันนี้มีอีกหนึ่งข่าวที่ค่อนข้างฮือฮานะคะ
ยังเป็นข่าวลืออยู่นะคะรอการตรวจสอบ
ถึงรอการชี้แจงจากคุณซูซี่เองนะคะ
ข่าวนี้ก็คือเขาบอกว่าคุณซูซี่เนี่ย
บินไปเคาน์ดาวน์ที่จังหวัดเชียงใหม่ทั้งที่หลานติดโควิด สิบเก้า
ซึ่งเธอเองก็ถือว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง
โดยหลังจากนี้หลังจากนั้นนะคะคุณซูซี่เองก็มีอาการป่วย
ไปตรวจหาเชื้อผลออกมาเป็นบวกนั่นก็คือติดโควิด สิบเก้า
ขณะเดียวกันเขาบอกว่างานที่คุณซูซี่ไป
ไปร่วมงานนี้เยอะแล้วก็
โอ้โหไปตรวจหาเชื้อบอกว่าเป็นไปอีกสามสิบรายอะค่ะ

ทั้งนี้คุณซูซี่ยังไม่ได้มีการชี้แจงข่าวออกมานะคะ
แต่จากการที่มีข้อมูลบิดเบือนออกมาจากทางบางเพจเนี่ยเจ้าตัวจะออก
ทำให้เจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความเมื่อคืนนี้บอกว่า
เตรียมชี้แจงด้วยตัวเองเย็นวันนี้ค่ะ

แต่เดี๋ยวรอคำชี้แจงจากเจ้าตัวเลยดีกว่า